ยังอยู่ที่เรื่องราวของหนุ่มคลั่งค่ะคุณผู้ชม
หนุ่มคนนี้อยู่จังหวัดแพร่นะคะแต่อุ้ม

ค่ะก็ยังเดินอุ้มลูกไปตามถนนเจ้าหน้าที่ก็กลัว
เดี๋ยวเกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาจะทำร้ายลูก
ก็เลยตัดสินใจเข้าชาร์จตัวนะคะ
แล้วก็อุ้มเด็กออกมาอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมภาพไป
จากนั้นก็คุมตัวชายรายนี้
สงบสติอารมณ์ที่สพเมืองแพร่

หลังจากนั้นถึงจะให้ญาติมารับตัวกลับบ้านไป
ไปสอบถามแม่ของชายคุ้มคลั่งคนนี้หน่อย
เขาบอกว่าลูกชายอยู่บ้านที่จังหวัดนครสวรรค์
แต่ว่ามาทำงานขับรถรับจ้างที่จังหวัดแพร่
หลังจากที่ส่งคนงานเสร็จแล้วก็เข้ามาที่บ้าน
มาถึงบ้านแล้วก็ดื่มจนเมานี่แหละค่ะ
ระหว่างนั้นความเครียดสิ่งที่สะสมอยู่
ก็เกิดระเบิดขึ้นมาคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ไล่ด่าคนอื่นไปทั่วค่ะ
จากนั้นคุณผู้ชมหนุ่มคลั่งคนนี้ก็วิ่งไป
เดินไปไปอุ้มลูกสาวที่นอนหลับอยู่

เดี๋ยวจะพาลูกกลับบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็เดินออกมาจากบ้านแบบนั้นเลยค่ะ
สำหรับผู้ชายคนนี้นะคะคุณผู้ชม
แม่แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยบอกว่า
เขามีอาการเครียดหลายอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะประเด็นเรื่องของการถูกนายจ้างขอลดราคา

ก็เลยทำให้เกิดเป็นปัญหาที่เขากำลังจัดการไม่ได้
แล้วก็ไปลงเอยด้วยการดื่มสุรา

ไม่แค่นั้นนะคะตัวหนุ่มคนนี้เองเนี่ย
ยังเป็นผู้ป่วยโรคประสาทด้วย
การรักษาตัวก็คือต้องไปพบหมอเป็นประจำ

แต่ระยะหลังเนี่ยหนุ่มคนนี้ไม่ทานยาค่ะ
ประกอบกับดื่มสุราจนเมาไม้
ก็เลยมีอาการเครียดคลุ้มคลั่งแบบนี้นะคะ

ทางเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเด็กเอาไว้ได้อย่างปลอดภัย
ส่วนชายคนนี้ก็ต้องไปสงบสติอารมณ์
เดี๋ยวรอการติดต่อจากญาติให้รักษาตัวกันอีกทีด้วยค่ะ